ส่วนที่ชุมพรแม่คนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันทนไม่ไหวค่ะ
ลูกสาวคุณแม่เนี่ยน้องเป็นผู้มีความบกพร่องทางการพูดคือน้องเป็นใบ้
พูดไม่ได้ลูกสาวพยายามไปหาญาติขอโทรวีดีโอคอลมาหาแม่
แล้วพยายามใช้ภาษามือบอกเล่าเรื่องราวค่ะว่าถูกผัวขี้ยาทำร้ายร่างกาย
แล้วสภาพที่แม่เห็นลูกก็คือแผลนี่เต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะแม่ไปแจ้งความเลยนะคะ
แล้วตำรวจนี่ต้องไปไล่ตามจับอะ สุดท้ายช่วยออกมาได้ค่ะ
ทีมข่าวเราได้รับฟังเรื่องราวนี้จากคุณแม่ชาวจังหวัดชุมพรนะคะ
ถูกสามีวัยสามสิบห้าที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย
ทุบตีทำร้ายร่างกายจนแผลนี่เต็มตัวไปหมดเลย
แล้วก็โดนกักขังหน่วงเหนียวด้วย
ลูกสาววีดีโอคอลมาฟ้องแม่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม

บอกว่าถูกทำร้ายทุบตีอยากให้แม่มาช่วยหน่อย
ร้องไห้น้ำตาไหลพราก

แม่เคยไปรับลูกสาวกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันที่อำเภอทุ่งตะโกแล้วรอบหนึ่ง
เพราะตอนนั้นน่ะลูกก็โดนสามีเมายาทำร้ายทุบตี

สามีตามมาที่บ้านแล้วฉุดลูกแม่ออกจากบ้านไป
ขู่ทิ้งท้ายบอกใครตามมาจะฆ่าทิ้งให้หมด

จนกระทั่งสายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

แล้วก็ขอใช้โทรศัพท์วีดีโอคอลส่งภาษามือมาร้องห่มร้องไห้บอกแม่ช่วยด้วย

แม่บอกโอ้โหภาพที่แม่เห็นผ่านหน้าจอมือถือ
ลูกแม่เนี่ยยับเยินแผลนี่เต็มหน้าไปหมดเลยแม่เลยไปแจ้งความที่สภ.ปากน้ำหลังสวนนะคะ
ค่ำยี่สิบหกสิงหาคมตำรวจไปเจอสามี
พาลูกสาวแม่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่อำเภอหลังสวนตรงตำบลบางน้ำจืด
ตำรวจก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มค่ะ เจอปืนด้วยนะคะ
มีปืนพกสั้นที่กระสุนนี่อัดเข้าไปเต็มแม็กซ์เหน็บอยู่ที่เอวหนึ่งกระบอก
ดีใจมากเลยนะตอนตำรวจโทรมาบอกจับได้แล้วเจอตัวแล้วเนี่ย
โล่งกันไปหมดเลยเพราะว่ากลัวว่าน้องเนี่ย
จะถูกทำร้ายแล้วก็จะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
เพราะฝ่ายชายเห็นบอกว่าเคยมีคดีติดตัวแล้วก็เพิ่งจะออกจากคุกไม่นานด้วยค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะก็คือปืนเถื่อนนะคะ
ครอบครองอาวุธปืนพกพาอาวุธปืน
ข้อหากักขังหน่วงเหนียวด้วยและตำรวจคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วแล้วก็จะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ